เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำแหนมซี่โครง
บางคนบอกไม่อยากซื้อแล้วอยากทำเอง
งั้นลองทำตามนี้ติดตามเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน
เอามาเลย น้ำลำไยใส่โซดา อะไร

ใส่โซดาเหรอ มันจะได้ซ่า

วิธีการทำเริ่มจากการหมักซี่โครงใส่ข้าวสวย
กระเทียมทุบเกลือพริกไทยขาวและพริกขี้หนูลงไป

จากนั้นก็ใส่ซี่โครงหมูลงในถุงพลาสติก

มัดปากถุงให้แน่นพักเอาไว้ในอุณหภูมิห้อง หนึ่งถึงสอง วัน
เก็บไว้เกินไม่ได้นะเดี๋ยวมัน

พอเป็นแหนมนะอย่าถึงกับเสียเลย
ออแล้วจากนั้นก็ไปลงทอดในกระทะ
ใช้ไฟปานกลางอย่าแรงแรงไปเดี๋ยวใหม่
แล้วเสิร์ฟพร้อมกับ
แล้วกระเทียมทอดนะคุณทอดแยกนะ

ไยไข่โซดาน้ำ เอาเอาเอาใครเห็นสูตรแบบนี้อยากลองทำตาม